จากการเฝ้าระวังของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการที่จะแก้ไขปัญหาการลักลอบส่งไม้ห่วงห้ามออกไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะไม้ชิงชัน
ซึ่งถูกพูดถึงอย่างมากทำให้ณขณะนี้เองจำนวนคดีและไม้ของกลาง
ก็ค่อยๆ ลดลงนะครับ เนื่องจากว่ามีการคุมเข้มมากยิ่งขึ้น
ติดตามเรื่องนี้เจาะประเด็นพร้อมกันจากรายงานโดยคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
หลังจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้นำเสนอเส้นทางขบวนการลักลอบขนไม้ชินชัน
ส่งออกประเทศเพื่อนบ้านไปก่อนหน้านี้นะครับ
และนี่ก็เป็นหนึ่งของกลางที่ทางเจ้าที่อุทยานแห่งชาติ
ตรวจยึดจากขบวนการลักลอบขนไม้ชินชันไว้ได้เป็นจำนวนมากครับ
เพื่อไม่ให้ทางขบวนการเหล่านี้ส่งออกนอกพื้นที่ได้อีกครั้งครับ
กองไม้ชิงชันกว่า สามพัน ท่อนและแผ่นเหลี่ยมพร้อมรถ สามร้อยยี่สิบหก คัน
เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
ยึดไว้จากกลุ่มขบวนการลักลอบตัดไม้เพื่อส่งออก
นักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติภูผายนบอกว่า
สกัดจับขบวนการตัดไม้ไม่ให้คนออกนอกพื้นที่
ต้องใช้กลยุทธ์และแผนการที่รัดกลุ่ม
เพื่อไม่ให้ขบวนการเหล่านี้ไหวตัวทัน
ขณะเดียวกันได้สนที่กำลังกับทหารและชาวบ้าน
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาและลาดตระเวนพื้นที่ อย่างที่
อย่างที่บอกล่ะครับก็คือ
เรามีการ ให้กำลัง ปฏิบัติของเราเนี่ย
เข้าไปเอ็กซเรย์ในพื้นที่
แล้วก็เฝ้าระวังทุกจุดวางสายข่าว
เพื่อจะได้ทำ
ดำเนินการปราบปรามให้ได้ทันท่วงที
ก่อนที่ไม้พวกนี้จะหลุดออกไปนอกพื้นที่ได้
การออกตรวจตราที่เข้มข้นมากขึ้น
ทำให้ขบวนการลักลอบขนไม้ชินชันเริ่มลดลง
แต่ขบวนการเหล่านี้ก็พยายามหาเส้นทาง
ขนส่งออกริมฝั่งแม่น้ำโขงให้เร็วที่สุด
เจ้าหน้าที่จึงต้องวางแผนซ้อนแผนเพื่อสกัดจับ
คือรถพวกนี้ส่วนใหญ่ก็มันมีถนนรอบอุทยาน
ก็คือมันมาจากทุกทิศทุกทางนั่นแหละครับ
เส้นทางที่ใช้หนีออกจากอุทยานได้รวดเร็วที่สุด
ไปได้ถึงชายแดนเร็วที่สุดก็คือเส้นเปรมพัฒนานี่แหละครับ
ก็คือรถพวกนี้ส่วนใหญ่เพื่อจะวิ่งไปหาโขง
ก็คือทางนี้จะเป็นทางหลักที่ตรวจยึดได้เยอะมาก
คือช่วงนี้เพลาลงเลยนะครับเรื่อง
เพราะเราจับได้ตั้งแต่ต้นต่อแล้ว
เรื่องรถเนี่ยคือของไม่มีลงมาให้รถบรรทุก
เพราะว่าเราไปจับตั้งแต่ต้นตอแล้ว ครับ
หากดูสถิติการลักลอบขนไม้ชินชันย้อนหลัง สาม ปีพบว่า
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จับกุมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คดี
ได้ไม้ชิงชัน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ทั้งท่อนและแผ่นเหลี่ยม
มาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จับกลุ่มได้ลดลงกว่า สาม เท่าตัว

และจำนวนไม้ที่ยึดได้ก็ลดน้อยลงเช่นกัน
และล่าสุดปีนี้จับกลุ่มได้แล้ว สี่สิบหก คดี
พร้อมไม้ชิงชัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งท่อนและแผ่นเหลี่ยม
โดยตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแทบไม่พบการลักลอบขนไม้ชิงชัน
จำนวนคดีและไม้ของกลางที่ยึดได้ลดลงทุกปี
สิ่งสำคัญเกิดจากการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่มีประสิทธิภาพ

ประกอบกับการนำเสนอรายงานพิเศษเส้นทางการลักลอบ
ขนไม้ชิงชันของทีมข่าวแถวรัฐทีวี
ทำให้ขบวนการเหล่านี้หยุดการเคลื่อนไหว
ขนย้ายไม้ส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน